เป็นเรื่องออนทัวร์ร้านสุดท้ายของเรานะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมนูพาสต้า
ที่มีการผสมผสานวิธีการทำแบบเอเซียนเข้าไปนะครับ
เราเรียกการปรุงนี้ว่าวาฟูพาสต้าครับ
มีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ตอนนี้ได้รับความนิยมไปทั่วเอเซียนเลยทีเดียวนะครับ

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

วอฟูพาสต้านี้นะคะเป็นสไตล์การทำพาสต้าแบบญี่ปุ่นค่ะ
ในอดีตนั้นชาวญี่ปุ่นรู้จักกับพาสต้าครั้งแรกในช่วงสงครามโลกครั้งที่
ซึ่งทางญี่ปุ่นได้ให้การสนับสนุนประเทศเยอรมันและประเทศอิตาลี
สันนิษฐานว่าน่าจะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการทานพาสต้าจากอิตาลีให้กับชาวญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ชาวญี่ปุ่นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงรสชาติพาสต้าจากการทานแบบรสต้มตำรับ มาปรับเปลี่ยนรสชาติด้วยการเติมเครื่องปรุง และวัตถุดิบของญี่ปุ่น
เช่นซอยซอสนัตโตหรือถั่วหมักญี่ปุ่นเข้าไปในซอสแบบดั้งเดิม
ไม่ว่าจะเป็นครีมซอสผัดแห้งหรือซอสมะเขือเทศจนได้พาสต้าแบบอิตาเลียนที่มีรสชาติถูกปากชาวญี่ปุ่นมากขึ้นค่ะ
อีกทั้งนะคะยังทำให้เกิดเป็นวิธีการทำพาสต้าแบบวาฟูนี้ให้เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมไปทั่วโลกด้วยล่ะค่ะ

เปิดร้านมา สาม ปีแล้วครับสำหรับร้านนี้นะครับ
เป็นคนภูเก็ตป่ะ ภูเก็ตเลยใช่ไหมใช่ใช่ใช่เป็นคน ครับผม

คือว่าทำงานโรงแรมมาก่อนที่มาริออทเจ้าพระยา
กรุงเทพ กรุงเทพครับผมกรุงเทพครับผมแล้วก็อยากกลับบ้านแล้ว
ก็เลยมาอยู่บรรยันทรีอยู่ใกล้แม่แล้วก็เอ๊ะเบื่อ

ก็มีที่มีทางอยู่ก็มาเปิดที่บ้านตัวเองดีกว่า
เดี๋ยวทำงานที่โรงแรมห้าดาวทั้งสองแห่งเนี่ยตำแหน่งอะไร

เลอกอร์ดองเบอร์ดุสิตเนี่ยนะ ออสเตรเลียครับผม
ไปจบออสเตรเลียเลยโอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะครับผม

ก็เลยเปิดร้านเลยเป็นไงสามปีผลตอบรับ
ได้โอเคเลยครับโอเคเลยครับก็อย่างที่เห็นนะครับ
ไม่ได้คุยนะครับผมอะเมนูของที่ร้านนี่ส่วนใหญ่เป็นอาหารประเภทไหน

ก็จะเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนผสมผสานกับญี่ปุ่น

มีที่นี่ที่เดียวของภูเก็ตไหม?

แล้วคราวนี้เนี่ยการปรุงแบบอิตาเลียนจ๋าเนี่ย

ก็เลยปรับเปลี่ยนให้มาเหมาะสมกับความเป็นเอเชียด้วย

ก็เป็นการผสมผสานการเปลี่ยนเครื่องปรุง นะครับ อืม

ลองเป็นพาสต้ากุ้งลายเสือครับผมผัดครีมซอส

แต่ว่ามีปูนิ่มเข้าไปเสริม ครับผม อ๋อ เอ็กซ์ โอ มัน

มาดูส่วนผสมกันดีกว่าสำหรับจานแรกนะครับผม

ได้หอมนิดนิดใช่ครับผมแล้วก็มีวิปปิ้งครีม

แล้วเราลวกกี่นาทีต้องมีการทำยังไงบ้าง

ให้มันแข็งๆตรงกลางก่อน คำว่า

ซึ่งหมายถึงสัมผัสกรึบที่แกนในตัวของเส้น
ซึ่งเป็นระดับความสุขของเส้นพาสต้า

และนิยมรับประทานมากที่สุดอีกด้วยค่ะ
แต่เมื่อนำเส้นพาสต้ามาปรุงในแบบวาฟู

ก็จะนิยมลวกเส้นให้สุกและนุ่มมากขึ้นนะคะ
ซึ่งเป็นการปรับระดับความสุขของ
เส้นพาสต้าตามความชื่นชอบของแต่ละที่นั่นเองค่ะ
ไปก็จะมีเป็นหลักคือซอส เอ็กโอ ซอส เอ็กโอ ตัวนี้

แห้งเจ็ดอย่าง ปลาหมึกแห้ง อะไรบ้าง
กั้งแห้งหอยเชลแห้งเนื้อปูแห้ง

ปูนิ่มก็คือปูที่มันลอกคาบ
เอากระดองออกไปเราเอาช่วงที่มันลอกคราบมาใช้

ทำยังไงเริ่มจากเมนูนี้ก่อน โอเคได้เลยครับผม
ละเรามาดูวิธีการ ทำกันยังไงครับเริ่ม ต้นเอา เนยนะ ใส่เข้าไปไฟนี่ยังไงกลางๆหรือร้อน เอา ร้อนเลยนะ เออ โอเค เริ่ม จากเนยครับผม เนย ใส่ไปก่อน นะครับ ร้อนเลยครับร้อนเลย ครับเรารอบเร็วให้ เวลานิดเดียวกระเทียมครับผมผัดให้หอมเลยครับผม
กระเทียมนี่เราก็มีทั้งแบบสับละเอียดแล้วก็ยังมีเป็นชิ้น
มีรสชาติของการเคี้ยวเข้าไปด้วย อ่า
เส้นลวกครับผม แค่พอให้อุ่นนะฮะจากนั้นก็ใส่ลงไป
ผัดให้มันเข้ากันนะครับ ผัดเข้ากันจากนั้น
วิปปิ้งครีมวิปปิ้งครีมใส่ลงไปเลยนี่นะฮะจากนั้น

พาเซ่แห้งครับผม พาเซ่แห้งนะครับ

เราก็ใส่ไม่เยอะ ซอสปรุงรสซอสปรุงรสครับผม
ให้วิปปิ้งครีมงวดนิดนึงก็ได้แล้วครับง่ายนิดเดียวครับ แค่นั้นเลย

ให้มันเข้ากับเนื้อเส้นแค่นี้เสร็จแล้ว

กุ้งลายเสือเป็นกุ้งทะเลที่พบมากในชายฝั่งทะเลน้ำลึกค่ะ
เนื้อของมันจะมีประโยชน์และมีไขมันน้อย
เหมาะกับการนำไปย่างเช่นเดียวกับเมนูนี้
เลือกนำกุ้งลายเสือไปย่างและปรุงรสด้วยกระเทียมพริกไทย

เข้ามาเสริมให้เมนูนี้น่าทานและอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
แบบวาฟูสไตล์เลย วาฟูสไตล์นะครับ ใช่
กับเมนูนี้ อ่าพาสต้าซอส เอ็กโอ ครับผม
ปูนิ่ม เดี๋ยวเราชิมอันนี้ก่อนแล้วกันนะ มาเลย รสชาติมันแบบหอมหอม เบาเบาหอมหอมอย่างเงี้ยนะครับผม มีกลิ่นของเครื่องเทศจางๆ
นึกออกเลยอารมณ์แบบเซ็นอะ เบาเบาน้อยน้อย
แต่ว่ามีเยอะเยอะใช่ไหมน้อยแต่เยอะเข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่เข้าใจ
หมายถึงว่ารสชาติมันจะไม่มีรสไหนที่แบบโดดเด่น ถูกต้องครับ

โอที่ว่านี่มันเป็นสไตล์ไหนครับ

ใส่พริกแห้งเข้าไปหน่อยเพื่อรสชาติที่
ร้อนขึ้นมา อืม

มันจะหอมดึงกลิ่นดึงรสทุกอย่างขึ้นมา
แล้วก็มีความเผ็ดของตัวพริกแห้ง

ก็จะเป็นการจัดรางวัลให้ร้านที่ต้องแวะมาชิม ในแต่ละจังหวัดแต่ละประเทศแต่ละพื้นถิ่นท้องที่นั่นนะครับ การจัดอันดับคือการส่งคนมาชิม อืม
อันนี้คือเป็นของทั่วโลกเลยใช่ไหมเป็นรางวัลระดับโลกนะ
ก็เป็นเว็บเออองค์กรระดับโลกเหมือนกันครับผม

น่าจะสองพันสิบสี่ครับผม ปีแรกที่ เปิดร้านเลย สองพันสิบ สี่

รู้สึกไงบ้างกับเด็กหนุ่มอายุเพียงยี่สิบกว่า
ตั้งใจมาเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการของตัวเอง

เพราะว่าต้องให้คนรักในงานของเรามากกว่าตัวเรามากกว่า
ในสุดผลงานมันแสดงออกถึงความสำเร็จแน่นอนครับ

หาง่ายเลย วันนี้ต้องขอบคุณคุณบีเบอร์มากเลยครับผมครับ ข้ามเลย
วันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่เบอร์มานะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการ on tour ค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในจังหวัดภูเก็ตกันแล้วนะคะ

ทำให้เราได้เข้าใจว่าอะไรทำให้เกาะเล็กแห่งนี้มีผู้คนหลงไหลมามากมาย
เพราะนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแล้ว
ร่วมกันถ่ายทอดเมนูเส้นพื้นเมือง

เผยแพร่ให้คนภายนอกได้รู้จัก
อีกทั้งนะคะยังนำความรู้ด้านอาหารมารังสรรค์เป็นเมนูเส้นที่แปลกใหม่
ให้ผู้มาเยือนจากทั่วโลกได้มาลองรับประทานกัน
ร้อยแรงสุดยอดไปเลยนายหัว
คุณผู้ชมจะได้พบกับก๋วยเตี๋ยวชูชีปลากระพง
เมนูเส้นสุดสร้างสรรค์จากร้านก๋วยเตี๋ยวคนไทย
ปิดท้ายด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กเจ้าเก่าแก่ หกสิบสอง ปี
พบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลาเดิมทราบแล้วบอกต่อกันด้วยนะคะทุกคน